ร่เขาบอกว่าไปเจอกับควายแปลกที่เขาเรียกกันว่าพญาควายครับ
โอ้โหดูหน้าดูตามันดิ

ตัวนี้เลยแหละครับเขาบอกว่าตรงตามตำราเลยล่ะ
งั้นไปถามเจ้าของกันหน่อยเขาน่ะชื่อว่าคุณมนตรี
กาบบัวอายุห้าสิบสามปีเล่าให้ฟังว่านี่พื้นที่ของเขาเนี่ย
เป็นคอกวัวคอกควายนะอยู่ในบริเวณบ้านพักบ้านเลขที่หนึ่งเก้าทับหนึ่ง
บ้านหาดลี่หมู่สี่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
เจ้าของควายก็เล่านะบอกว่าเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้าของขวัญ
อายุมันสิบห้าวันเท่านั้นเอง
ยังเป็นควายเบบีเบบี
ก็มาโชว์ตัวให้ได้ดูกันแล้วเพราะว่าเขามีความไม่เหมือนตัวอื่นไง

มันเกิดในช่วงเวลาดีช่วงที่สาวช้อปปิ้งกันอย่างเมามัน
ตุลาคมที่ผ่านมาในเวลาเก้านาฬิกา
มันเกิดจากแม่แม่พันธุ์ที่ชื่อว่าสายลมอายุสี่
ปีเป็นไงเกิดวันที่เก้าเดือน

เขาบอกอย่างนี้นะครับว่ารู้สึกดีใจมาก

คุณให้อายุน้องเพิ่มไปน้องเกิดวันที่เก้าเดือนสิบ

ผมแสดงความควายออกมาคุณพูดไปเลย

เก้าตุลาอะเก้าวันที่เก้าเดือนสิบ

แต่เวลาเก้านาฬิกานะครับ

หางดอกหน้าผาขาว

รู้ดีแล้วมีขอบตาพระจันทร์เซี่ยว

เรียกว่า ในตาเพชร ว่า

ตาขาว อ่าใช่แล้ว ไม่คุณชนะขี้ขลาด
อีกอย่างคือหลังผมอายุเยอะแล้ว

คุณมนตรีบอกอีกว่าหลังจากเลี้ยงดูเจ้าของมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่สิเลี้ยงดูเจ้าตัวนี้มา

เลี้ยงมาหลายวันแล้วก็พบว่า

เห็นไหมเดินตามแม่มันต้อยต้อย

เขาบอกว่ามีอีกตัวนึง

ตอนนี้คอกของเขามีพญาควายถึงสองตัวแล้วนะ

ตัวเก่าชื่อสายฝนเป็นตัวเมีย

สรุปมีพญาควายที่เขาเชื่อแบบนั้น

นี่นั่งหวัดดี หน้าผากมันเหมือนดิฉันเหมือนกันนะ

เต่ง ส่งสะท้อนแสง
และเจ้าของควายเขาบอกว่ามีพญาควายสองตัวแบบนี้

อยากจะได้ไว้ในครอบครองมาพูดคุยเจรจา

ยิ่งเชื่อว่าเป็นพญาควายแล้วก็ ราคานะ

พอได้ยินว่าค่าตัวเป็นล้าน